หลังเกมเนี่ยบุ๋มบิ๋มชัชชูออนเองก็ออกมาชื่นชมเพื่อนๆนะครับ
ว่าทุกคนเนี่ยเล่นกันได้อย่างดียอดเยี่ยมมากนะครับ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเพื่อนก็คือเรื่องของสภาพร่างกายมากกว่าครับ
เพราะว่าตอนนี้เองก็พยายามจะฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้พร้อมที่สุดนะครับ

เขาเรียกว่าอะไรห่วงเรื่องสภาพร่างกายมากกว่า
ก็จะพยายาม ฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้ได้มากที่สุดค่ะ โปรแกรมอีกสองนัดน่าสนใจมากๆนะครับทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้วันที่ยี่สิบสามกันยายนนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่กันยายนครับเวลาเดียวกัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับทีมชาติไทยจะพบกับโคลอมเบียนะครับสองนัดถือว่าเป็นเกมสำคัญที่ ทีมไทยเองจะเก็บคะแนนสะสม
อันดับโลกให้ได้ด้วยนะครับ